คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านไหนที่กำลังท้อนะคะ
คิดว่าตัวเองรู้สึกแย่นะคะเหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งทั้งคู่เนี่ย
พิการขาทั้งคู่เลยค่ะจากอุบัติเหตุแต่วันนี้เนี่ยมีแต่ความชื่นชมยินดีนะคะ
จัดงานบวชลูกชายสามคนรวดเลยค่ะ บวชในคราวเดียวกัน อันนี้คือมาจากความอดทนความสู้ชีวิต
เก็บหอมรอมริบนะคะส่วนลูกสาวอีกคนนึงเนี่ยนะคะส่งเรียนพยาบาลอยู่โอ้โห
งานใหญ่ด้วยคนมาร่วมงานกันเยอะมากจริงๆคนเป็นพันนะคะคุณผู้ชมดูนี่คือขบวนแห่นาคนะ
เขาบอกว่าไม่ใช่งานคนใหญ่คนโตแต่ว่าชาวบ้านมาร่วมงานกันเยอะมาก นะคะ
ชุมชนหัวสำโรงตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวค่ะดูขบวนยาวเลยค่ะ
แล้วกว่าจะแห่นาคเสร็จเนี่ยเขาบอกนางรำเหนื่อยเลยระยะทางจากบ้านไปถึงวัดสำโรงเนี่ย
ห่างกันแค่กิโลเดียวเท่านั้นเองแต่แห่กันสามชั่วโมง โอ้โหคนเยอะ
งานใหญ่ขนาดไหนอะใช่ไหมคะคุณลุงชนะกับคุณป้านิพาเพ็ญพาสค่ะ
สองสามีภรรยาเป็นเจ้าของงานแล้วทั้งสองท่านเนี่ยมีความพิเศษคือ
ไม่มีขาซ้ายมาเกือบห้าสิบปีแล้วค่ะเห็นไหมคะจะนั่งรถกอล์ฟมาแบบนี้
ไม่มีขาซ้ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก อะคือคุณลุงกับคุณป้าประสบอุบัติเหตุถูกสิบล้อทับ
ทั้งคู่ก็เลยต้องตัดขาซ้ายทิ้งเพื่อรักษาชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตแบบมีไม้ค้ำยันมาตลอดค่ะ
จนมีลูกเนี่ยค่ะวันนี้สองสามีภรรยาเนี่ยแบบพิสูจน์แล้วว่าโอ้โห
มันมีความสุขได้นะคะทำสวนปลูกผักขายส่งลูกชายบวชวันเดียวพร้อมกันสามคน
ส่วนลูกสาวอีกหนึ่งคนกำลังเรียนพยาบาลอยู่ คือแล้วเห็นชาวบ้านที่มาร่วมงานนะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นที่รักของชาวบ้านขนาดไหนนะคะคนเนี่ยมาร่วมงานเป็นพันคนนะคะ
คุณลุงคุณป้าก็มีความสุขมากเขาบอกว่าเป็นที่รักของทุกคนนะคะ
เพราะว่าคุณลุงคุณป้าเป็นคนมีน้ำใจปลูกผักขายแล้วก็แบ่งปันผักให้กับชาวบ้านประจำ
มีอะไรก็คอยให้ความช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเป็นวันที่ทุกคนก็ชื่นชมยินดี
เกาะชายพระเหลืองลูกชายทั้งทีเดียวสามคนนะคะ แม่นะคะก็เป็นความน่าชื่นใจนะคะ
แล้วก็เป็นบทพิสูจน์เลยไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ พ่อแม่ก็สู้ชีวิตแล้วลูกก็ดีทุกคน นะฮะ ใช่ค่ะ